ก่อนหน้านี้นะครับนายกรัฐมนตรีได้มีการพูดถึงประเด็นเรื่องของคนที่สนใจจะไปซื้อข้าว
และถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นก็คือกรณีที่อดีตนายกยิ่งลักษณ์ไปซื้อข้าวชาวนาในพื้นที่ภาคอีสาน
แล้วก็มีการโพสต์ข้อความโพสต์ภาพผ่านทางสื่อโซเชียลนะครับ
นายกรัฐมนตรีเนี่ยบอกว่าถ้าใครไปซื้อข้าวด้วยความบริสุทธิ์ใจก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไม่อยากให้มีการสร้างภาพ
เรื่องนี้พอไปถามอดีตนายกยิ่งลักษณ์เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้ต้องการสร้างภาพนะครับ
แต่ที่ซื้อข้าวเพราะรู้ซึ้งถึงบุญคุณของชาวนา
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพูดถึงมาตรการช่วยเหลือชาวนาของรัฐบาล ว่าไม่ได้ต่างจากการจำนำข้าวสมัยที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล
ซึ่งมุ่งหวังจะช่วยชาวนาโดยไม่หวังกำไรขาดทุน
ส่วนที่ถูกมองว่าลงพื้นที่ไปซื้อข้าวจากชาวนาเพราะว่าต้องการดราม่าหวังประโยชน์ทางการเมืองนั้น
ตัวเองมาจากประชาชนครับดังนั้นรู้ซึ้งถึงบุญคุณของประชาชน
เมื่อประชาชนเดือดร้อนแม้ว่าไม่ได้เป็นรัฐบาลแต่ก็เห็นใจชาวนาครับ
ว่าวันนี้จากที่ดิฉันได้ไปสัมผัสกับพี่น้องชาวนาก็เรียนยืนยันว่าชาวนาลำบากจริงๆค่ะ
แล้วก็นอกจากราคาข้าวสารที่ต่ำที่ที่ตกต่ำแล้วเนี่ยปัญหาก็คือว่าชาวนามีหนี้สินมาก
มีหนี้สินมากก็มีความจำเป็นที่จะต้อง ขายออกไปในราคาที่ขาดทุนซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง
แม้ว่าความทุกข์ของชาวนานั้นทุกข์มาก ไม่มีแม้กระทั่งข้าวสารจะกรอกหม้อ ไม่มีแม้กระทั่งเงินที่จะใช้จ่ายประจำวัน
แต่ก็ยังมาให้กำลังใจดิฉันต่างหาก ซึ่งตรงนี้ค่ะที่ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันซาบซึ้งแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวนาทุกคน
นอกจากนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ยังเชิญชวนชาวกรุงเทพมหานครซื้อข้าวหอมมะลิจากชาวนาครับ โดยบอกว่าในวันพรุ่งนี้จะนำทีมขายข้าวด้วยตัวเองที่ห้างสรรพสินค้าย่านรามอินทรา
รับซื้อข้าวจากชาวนาในราคาต่ำ
ซึ่งหากไม่เป็นความจริงก็ออกมาชี้แจงได้
ส่วนที่มีการลาออกทั้งสมาคมนั้นเห็นว่าไม่ควรจะลาออก
เพราะจะเสียเวลาในการสัญหาคณะกรรมการเข้ามาทำงานใหม่
เพราะว่าที่ผ่านมานะครับคณะกรรมการชุดนี้ก็ทำงานดีมาโดยตลอด
นายกรัฐมนตรีนั้นยังขอบคุณทุกภาคส่วนที่รับซื้อข้าวจากชาวนาโดยตรง
โดยเฉพาะนักการเมืองที่เข้าไปมีส่วนช่วยรับซื้อข้าวจากชาวนา

หากทำด้วยใจบริสุทธิ์ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ไม่ควรจะสร้างภาพนะครับ